เอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นเรื่องของการตลอดกินตลอดเที่ยวกัน
เดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่หนึ่งทั้งกินทั้งเที่ยวครบอยู่ในที่ที่เดียวกัน
ปักหมุดกันก่อนอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
บ้านผมเองเที่ยวที่กินเยอะเยอะนะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับที่นี่นะครับเดี๋ยวไปชมอากาศหนาวไปสัมผัสอากาศหนาว
แล้วก็ชมวิวสวยแล้วก็จะพาไปชิมด้วย

เป็นทะเลหมอกยามเช้าวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม

ไม่มีมันเป็นทะเลหมอกเป็นหมอกยามเช้านี่
ไปสูดอากาศแบบผู้หญิงคนนี้มันเต็มปอดดีจังเลย
ท่าสูตรนี่โอ้โห

พูดดีนะแชะภาพสวยหวาน
แต่แหมเห็นแล้วหวัดเสียวเล็กน้อยนะอยู่ตรงริมผาแบบนี้

แล้วก็อุณหภูมิที่นั่นนะครับราว สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
เขาบอกว่าสร้างความประทับใจอย่างมากให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในพื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

คุณผู้ชมที่ชื่นชอบท่องเที่ยวอากาศหนาวแบบนี้เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี
ไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นตามจุดชมวิวต่างคุณผู้ชมครับ
จากนี้นักท่องเที่ยวยังได้เที่ยวชมความงามของธรรมชาติแล้วนะครับ
ในโครงการเนี่ยก็ยังมีร้านกาแฟสดไว้บริการอีกด้วย
นี่จิบกาแฟกัน ชื่อร้านกาแฟพบรักแอดภูหินร่องกล้าอ่าเป็นไงล่ะชื่อกิ๊บเก๋
ไปกับคนรักนะ เป็นครอบครัวก็ได้
แล้วก็ที่นี่นะครับเขาจะใช้กาแฟพันธุ์อาราบิก้าครับ
ที่เป็นกาแฟที่นำมาปลูกตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงราชการที่ เก้า อีกด้วย
แล้วกาแฟนี้นะครับมีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อม
ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งจิบกาแฟสดรับลมหนาวชมวิวทิวทัศน์ในเวลาเดียวกัน
เขามีโซโลแกนนะครับคุณผู้ชมครับที่ว่า จิบกาแฟรับลมชมวิวครับ ว่า
โอ้โหถูกใจบรรดานักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ค่ะ

เรื่องของกาแฟที่นั่นเขาปลูกเอาไว้เยอะแยะมากมาย

ใช่แล้วครับเป็นพันธุ์อาราบิก้า

นอกจากนี้นะครับนอกจากได้ชิมกาแฟแล้ว
มีสตอเบอรี่ด้วย

บนพื้นที่แปลงสาธิตกว่าสามไร่เลยทีเดียวนะครับ
เขาปลูกกันเอาไว้ ต้นกล้าเนี่ยเขาลงกันเอาไว้นานแล้วโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับ
ก็เริ่มเบ่งบานแล้วก็ ผลผลิต มาแล้วมาแล้ว ได้ชิมกันรับรอง ผลออกเล็กๆแล้ว ค่ะ
แต่สตอเบอรี่พันธุ์เนี่ยเขาจะลูกไม่ใหญ่มากนะสังเกตว่าเวลาที่เราซื้อทานเนี่ย
แถวข้างทางที่เราขับไปขึ้นเหนือก็จะมีขายเยอะมาก ลูกนึงประมาณเท่านี้เล็กๆเนี้ยแต่ว่าหวานอร่อย ครับ
รสชาตินี่ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะ ครับก็คาดว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ฉ่ำ ค่ะ
ก็จะออกดอกออกผลมาเต็มที่ให้นักท่องเที่ยวได้
ซื้อหารับประทานแล้วก็ซื้อไปเป็นของฝากได้ด้วย
ช่วงนี้แหมอะไรก็ดีไปหมดเลย
อากาศก็ดีอาหารก็ดีน่าไปเที่ยวซะละเกิน เหลือแต่คนดี ชีวิตดีๆนะ